คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน
มีคุณพ่อท่านหนึ่งร้องขอความเป็นธรรมกับสื่อกับไทยรัฐด้วย

ลูกชายถูกเพื่อนแกล้ง
เป็นเด็กนักเรียนด้วยกันฮะลูกชายวัยสิบเอ็ดขวบ

แทงตาจนท่อน้ำตาเนี่ยมันเสีย
มันอะไรนะได้รับบาดเจ็บ

ไม่มีน้ำตาออกมาทำให้ตาแห้งมาก
หมอต้องหยอดน้ำเกลือเข้าไปในท่อน้ำตาแทน
คุณผู้ชมแล้วพ่อบอกว่า
ฝ่ายผู้ปกครองของคู่กรณีของเด็กคู่กรณีเนี่ย
จะชดใช้ค่ารักษาเพียง สี่พันห้าร้อย บาทนี่คุณ
ดูดิ ค่ะ ดูสภาพเด็กนะ เรื่องนี้เรื่องใหญ่
ท่านนี้นะครับโพสต์ขอความเป็นธรรมกรณีที่ลูกชายวัยสิบเอ็ดขวบเนี่ยฮะถูกเพื่อนร่วมชั้นเรียนเนี่ย

แกล้งแกล้งไงบ้างรู้ไหมครับ
ตัดหน้ากากอนามัยแล้วใช้กันไกลที่ตัดหน้ากากอนามัยเนี่ย
แทงตาลูกโชคดีตาลูกไม่บอดนะ

ส่วนผู้ปกครองฝ่ายคู่กรณีเนี่ยยื่นขอเสนอชดใช้เงินเพียง สี่พันห้าร้อย บาท
ถ้าไม่เอาก็ให้ไปฟ้องร้องกันเอง
บอกว่าเหตุการณ์ผ่านมาเกือบสี่เดือนแล้วนะ
ลูกของพ่อต้องเข้าออกโรงพยาบาลเหมือนบ้านหลังที่สอง
จึงอยากขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายด้วย
ในโพสต์นะคุณพ่อเองเขียนไว้แบบนี้
กฎหมายคุ้มครองเด็กที่กระทำผิดแต่ไม่คุ้มครองเด็กผู้ถูกกระทำ
อย่างลูกผมถูกตัดแมสถูกไถเงินถูกตัดผม
ถูกเอากรรไกรแทงตานี่คืออุบัติเหตุล้อเล่นกันของเด็กไทย
เดือนผ่านมาคนทำก็ไปเรียนปกติ
ส่วนคนเจ็บก็คือลูกชายต้องเข้าออกโรงพยาบาล
เป็นบ้านหลังที่สองไปแล้วท่อน้ำตาขาดแต่ไม่บอด
พวกผมไม่เอาคุณ ผมไม่เอานะฮะอืม
และทีนี้ก่อนหน้านั้นมีการตกลงกับฝั่งผู้ปกครองคู่กรณีนะ

ขอผ่อนด้วยนะคุณนะผ่อนเดือนละห้าสิบบาท
พ่อบอกรับไม่ได้จริงนะฮะ
พ่อเห็นลูกชายมีอาการแบบนี้แล้ว
คือเจ็บมันเจ็บแทนลูกนะฮะ
แล้วพ่อบอกกฎแห่งกรรมกับกฎหมายใช้อะไรดี
คือถ้าไม่มีทางออกผมก็ไม่รู้ใช้อะไรแล้ว

ทีมข่าวของเรานะได้ไปสัมภาษณ์
พ่อของน้องเตน้องคนที่ได้รับบาดเจ็บนะ

พ่อบอกว่าลูกชายอายุ๑๑

เรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีนะครับ

เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนในห้องเรียนเลย
ลูกชายถูกเพื่อนนักเรียนชายด้วยกัน
หอกล้อแกล้งตัดสายหน้ากากอนามัย
ลูกชายก็เลยตัดกระดาษของเพื่อนคืน
จากนั้นเพื่อนก็ยังหยอกล้อต่อว่า

ทำให้ลูกก็ไม่พอใจก็ตัดผมเพื่อนคืนบ้าง

เอากันไกลทำท่าขู่จะทิ่ม
ลูกชายเลยจับมือเพื่อนเอาไว้ไม่ให้ทำไม่ให้ทำ

พอปล่อยมือได้กันไกลก็เลยทิ้มที่หัวตา

หมอตรวจพบว่ามีแผลฉีกขาดที่เปลือกตาด้านซ้าย
จนทำให้ท่อน้ำตาของลูกฉีกขาดด้วย
หลังเกิดเหตุนะโรงเรียนเรียกผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายเนี่ย

ผู้ปกครองฝั่งคู่กรณียินยอมจะชดใช้ค่ารักษาที่เกิดขึ้นตามจริง
ส่วนค่ารักษาในอนาคตรวมถึงค่าทำขวัญเนี่ย
จะมีการเจรจากันอีกครั้งอันนี้ตกลงครั้งแรกนะ
แต่สุดท้ายทำไมรู้ไหมครับ ผู้ปกครองคู่กรณีเนี่ย
เพียง สี่พันห้าร้อย บาท พ่อก็เลยไม่ขอรับเงินจำนวนนี้ไว้
แล้วก็ได้แจ้งความเอาไว้ที่สพพนัฐนิคมรวมทั้งยื่นเรื่อง
สำนักงานยุติธรรมจังหวัดชนบุรีแต่ว่าผ่านไปเกือบสี่เดือนแล้ว
ก็ไม่มีความคืบหน้าใดนะครับ
ส่วนถามว่าอาการบาดเจ็บของน้องเตลูกชาย
คือตอนนี้ต้องล้างท่อน้ำตานะคุณหมอบอกว่าต้องรักษาในระยะยาวคุณ
ส่วนด้านจิตใจพ่อก็ต้องประคับประคองสอนลูก

ถึงขั้นเอาคืนกันด้วยการยิงอะไรแบบนี้นะฮะ
แต่สิ่งที่พ่อเองบอกไม่เข้าใจก็คือ
จิตใจของผู้ปกครองคู่กรณีที่อ้างว่าไม่มีเงินเนี่ย
เดือนละห้าสิบบาทก็ต้องผ่อน ถึงจะให้ก็ไม่มีอะไรเงี้ยฮะ ทั้ง อืมอืม
ทั้งที่เขาขับรถราคาหลักล้านหมายถึงฝั่งนู้นนะ
ขับรถราคาแพงรับส่งลูกเขาได้
แต่พ่อเองพ่อขับจักรยานยนต์รับส่งน้องเต
รับส่งลูกไปกลับไปที่บ้านไปโรงเรียนหกสิบสี่กิโลเมตร
แล้วพ่อก็ทำงานเป็นรายเดอร์ด้วยพ่อก็เดือดร้อนนะ
แต่คุณขับรถเนี่ยรถใหญ่รถโตบ้านก็ใหญ่ก็โตแบบนี้นะฮะ
จิตใจของน้องเป็นยังไงบ้าง ผมสอนลูกเชิงบวก ผมไม่ให้ลูกผมโกรธอาฆาตแค้น ผมพยายามให้ลูกผมไม่ยึดไม่ยึดติดกับสิ่งที่เขาเจอ ไม่ให้เขาแค้น
วันหนึ่งผมไม่อยากให้เขาเป็นเหมือนในข่าวที่แอบเอาปืนไป
คนอื่นเพราะความเก็บกฎเขาไม่โกรธครับ มาสถานีตำรวจ
กี่รอบ จนตอนนี้ผมต้องกลับไปเดินหาชันสูตร บาดแผลจากโรงพยาบาลอีกเพราะตำรวจบอกว่าทำอะไรไม่ได้ รอผลจากโรง
ยาบาลแล้วผมถามว่ามีกฎหมายตัวไหนคุ้มครองคุ้มครองคนที่ถูก รังแกคนที่ถูกทำร้ายร่างกายบ้าง
กับไม่อยากให้เป็นคดีความสงสารอนาคตเด็ก แล้วผมถามว่า อนาคตเด็กผู้ที่กระทำผิดเนี่ยเขามี แต่อนาคตของลูกผมมันไม่มีใช่ไหมครับ เนี่ยคุณผู้ชมฮะเนี่ยพ่อก็ทวงถามความเป็นธรรมให้กับลูกชายของพ่อเองนะครับ
ทีมข่าวของเราคุณได้เดินทางไปที่นี่ครับที่โรงเรียนนะ
พบกับรองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายวิชาการนะก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลใดๆได้นะครับ
เนื่องจากจำเป็นต้องรอนะ รอให้ผู้อำนวยการเป็นคนให้ข้อมูลเอง
เพราะวันนี้ผู้มนวยการติดภารกิจติดราชการอยู่แต่โรงเรียนได้มีการประชุมถึงเรื่องนี้เป็นระยะระยะนะ
เพื่อหาทางในการที่จะไกล่เกลี่ยนะครับให้เรื่องจบลงด้วยดีก็เป็นห่วงนักเรียนทุกฝ่ายเหมือนกัน
และเบื้องต้นโรงเรียนได้มอบเงิน หนึ่งหมื่น บาท เพื่อเป็นการเยียวยาเด็กนักเรียนผู้บาดเจ็บแล้วนะฮะรอ
ต้องรอทางผู้มนวยการออกมาที่จะให้ข้อมูลต่อนะครับแล้วก็รอทางฝั่งคู่กรณีด้วยนะ
ในการที่จะชดใช้เยียวยายังไงต่อนะฮะ อืมค่ะ